เดี๋ยวไปดูซิว่าราคาเนื้อสัตว์ดีหรือเปล่าในสัปดาห์นี้ค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของหมูเนื้อแดงนะคะ

สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
ราคาของเนื้อสัตว์ยังคงที่นะคุณผู้ชม

ปลานินอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาท
ปลาทูนึ่งค่ะเข่งละแปดสิบบาทนะคะ
ปลาสลิดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
และปลาช่อนเลี้ยงอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะ
ราคาสินค้ายังไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชม
ทั้งราคาของปลาราคาของเนื้อสัตว์ก็ยังคงที่อยู่
เพราะฉะนั้นแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกัน
ว่าราคาจะปรับขึ้นหรือลดลงยังไงบ้าง